วันนี้เราสองคนผมและคุณชิสาจะพาไปหาของกินของอร่อยกัน
ว่าแต่แถวนั้นมีอะไรให้ได้กินได้อร่อยกันบ้าง
ติดตามกันเลยในช่วงตลอดข่าวสัญจร

ตลอดข่าวสัญจร
ยกตำบล
ตอนกลางวันเนี่ยเราได้ไหว้องค์พระปฐมเจดีอิ่ม

อ่าเราก็ไปหาทำอะไรหาอะไรกินกันหน่อยสิ
แล้วใช่ไหมบอกเลยว่าตลาดโต้รุ่งเขาเนี่ย

ของกินของอร่อยถูกรวบรวมเอาไว้ที่นี่แล้วนะ

เล่มาทางนี้เลยครับคุณผู้ชม
กับตลาดโต้รุ่งที่บอกว่าไม่ใช่ตลาดธรรมดา
เพราะของกินเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียว

กับหอยทอดนายคิมที่ถ้าได้ลิ้มลองเนี่ย
รับรองติดใจแบบลิ้นไฟลุกกันเลยทีเดียวล่ะครับ
ที่ไฟลุกเนี่ยก็เพราะว่าแม่ค้าเนี่ย

ลุกที ขายมาประมาณ สามสิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ เมนูที่ร้านมีเด็ดคือหอยทอด แล้วก็มีออส่วน มีทะเลทอด แต่ที่ไม่เหมือนใครคือหอย

ที่สำคัญเนี่ยที่นี่เขาก็มีหอยทอดถาดเจ้าเดียวในนครปฐมอีกด้วย
เรียกว่าจุกจุกแน่นแน่นไปเลยทีเดียวทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้าน
บอกเลยว่าเด็ดครับพี่น้องแต่อย่าหยุดไปกันต่อกับอีกหนึ่งร้าน
กับราดหน้าเจ้าดังที่ไม่มีใครไม่รู้จักสัมผัสได้จากคิวที่ยาวมากเลยล่ะครับ
ของเด็ดของเขาก็คือราดหน้าและผัดซีอิ๊วการันตีความอร่อยมายาวนานกว่าห้าสิบปี
ที่เด็ดคือราดหน้าลูกชิ้นใครไม่เคยลองต้องไปโดนสักครั้ง
ร้านโจ๊กราดหน้านะฮะใครผ่านไปผ่านมาต้องแวะมากินนะฮะ
ถ้าไม่มากินก็ถือว่าพลาดนะน่าเสียดาย ยังไงฝากร้านไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับ
แต่กินข้าวไม่กินหวานได้ยังไงร้านต่อไปไม่มีใครไม่รู้จักครับ
กับมะม่วงน้ำปลาหวานระคังทองถ้าได้ลองแล้วจะติดใจ
ไปไม่ทันอดกินเพราะคนเนี่ยมาต่อคิวยาวเหยียด
แล้วมีเมนูเด็ดอะไรบ้างแนะนำหน่อยสิครับแม่ค้า

น้ำปลาหวาน ตัวที่สองก็คือกะปิน้ำนะคะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกะปิโหวนะคะ ทางร้านทำใหม่
ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ มาที่หน้าร้านได้ค่ะ
ตลาดโต้รุ่งองค์พระปฐมเจดีนะคะ นี่แค่น้ำจิ้มนะครับ
บอกเลยว่าตลาดนี้เนี่ยของอร่อยเยอะมาก
ที่สำคัญคือวิวพระปฐมเจดียามค่ำคืนที่งดงามไปอีกแบบ
ใครที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ผ่านนครปฐมก็อย่าลืมแวะตลาดโต้รุ่งกันนะจ๊ะ
โอ้โหอิ่มอร่อยจริงกับตลาดโต้รุ่งที่นครปฐม

นี่ถ้าคุณท้องบวมขนาดนี้ดิฉันว่านะคุณต้องไปกินชาหมักคอมบูชาบีทาเก้น
เขาบอกว่าดื่มแล้วสบายใจเรื่องการขับถ่ายดีจริงกับชาหมักคอบูชาบีทาเก็น
ไม่ว่าคุณจะกินหอยทอดราดหน้าน้ำปลาหวานมาโอ้ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
ขอให้เอ็นจอยกับอาหารการกินได้เต็มที่เลย
เอ็นจอยกับการมาเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมด้วยนะครับ
แล้วค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอบคุณชาหมักคอมบูชาบิทาเกนด้วยค่ะครับ